โคราชแล้วใช่ไหมนครราชศรีมาแล้ว

มวกเหล็กสระบุรีกันหน่อย

เมืองนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำอีกมากมาย
เพราะว่าเป็นเมืองโคนมถูกไหม
และนี่แหละทางเทศบาลตำบลมวกเหล็กนะคะ
เขามีการเนรมิตสวนหย่อมเพื่อสุขภาพออกมา

เพราะว่ามีรูปวัวเต็มไปหมดเลย
รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองโคนม

ยอมพักผ่อนและลู่วิ่งเพื่อสุขภาพสไตล์โคนม
มีแม่วัวลูกวัวถูกจัดทำขึ้นอย่างเต็มพื้นที่เลยค่ะ
เกือบสองไร่ด้วยกันอยู่บริเวณปากทางเข้าเทศบาลตำบลมวกเหล็ก

แล้วก็ภายในสวนนะคะมีการประดับต้นไม้ตามจุดต่างๆ
พร้อมรูปปั้นแม่วัวนมแล้วก็ลูกวัวร่วมหนึ่งร้อยตัว
เนี่ยคุณคุณลองนับดูสิ

มีวัววัวแล้วก็วัวนะคะ โอ้เพียบไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็วางตามพื้นที่รอบสวนอย่างสวยงามลงตัวเลย
ทำให้มีชาวบ้านพร้อมกับเด็กรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
พากันมาแวะเวียนเที่ยวชมพร้อมกับถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
ส่วนใครชอบออกกำลังกายรอบสวนหย่อม
เขาก็จะทำลู่วิ่งระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็ปูด้วยอิดตัวหนอนอย่างดีเลย
สามารถไปวิ่งออกกำลังกายได้นะคะบรรยากาศก็ดี
แล้วก็มีวัวเต็มไปหมดแบบนี้นะคะ
นายสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์นายกเทศบาลตำบลมวกเหล็ก
บอกว่าทุ่มงบประมาณกว่าสิบล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
ในการก่อสร้างสวนหย่อมแห่งนี้
เป็นสไตล์อาชีพท้องถิ่นของชาวมวกเหล็กนั่นเอง
ซึ่งพื้นเพของชาวบ้านที่เนี่ย
เขาประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมตั้งแต่เดิมแล้วค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอาชีพที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย
หลังจากนี้ทางเทศบาลมวกเหล็กนะคะ
ก็จะยังมีการก่อสร้างเมืองคาวบอยแห่งใหม่ด้วยนะคะ
เปิดตัวให้นักท่องเที่ยวได้ไปพักผ่อนไปดูการแสดงคาวบอย
พร้อมกับจับจ่ายซื้อของในสไตล์คาวบอยกันด้วย
เก๋มากรวมไปถึงสินค้าพื้นบ้านของท้องถิ่นก็มีค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะถ้าเปิดเมื่อไหร่รับรองว่า
เดี๋ยวเราเอาข่าวความยิ่งใหญ่ของเขามาให้ติดตามกัน
โอ้โหถูกใจน้องหนูกันเลยทีเดียวนะครับ